อะเดี๋ยวไปกินอะไรอร่อยกันดีกว่านะ

เดี๋ยวจะพาไปนะครับไปที่พยาว
ไปทานหมี่ยำ

หมี่ยำ แปดแล้วมีแปด
มีเลขแปดนี่เลขมงคลมียำแปดครับ
ที่อำเภอเมืองจังหวัดพยาว
บอกเลยนะมันไม่เหมือนร้านอื่นทั่วไป
เพราะว่าหมี่ยำที่นี่ใส่สมุนไพรถึงแปดชนิด

มาหมดอะขิงขาตะไคร้มะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอ
ฟักแฟงแตงโม ชัยโยโหฮิว

บอกเลยแล้วก็บะหมี่เนี่ยนะครับ
หมี่ยำเนี่ยคุณเลือกได้นะจะเอาแบบไหน
ก็คือหมี่อันชันบ้าง
หมี่ขมิ้นหรือว่าหมี่เหลืองหมี่ขาวหรือว่าจะเป็นหมี่กรวบ

มีกรอบก็สั่งกันได้
อะเขายำให้แบบเสร็จสับเลยนะครับ
คุณผู้ชมเขาแบ่งเป็นวักตอนเอาไว้ว่าจะ
แยกมีแยกสมุนไพรอะไรยังไง
แล้วตรงกลางเขาจะวางเอาไว้ก็คือ

เอาไว้ราดแล้วก็ไปคลุกกินแบบพี่คนนี้
ต้องยกนิ้วโป้งให้เลยทีเดียวนะครับ
ไปถามเจ้าของร้านก็คือคุณชนะนิดเสงนา
ก็เล่าว่าตนเองเปิดร้านขายหมี่ยำแปดสมุนไพรนี้มานานกว่าห้าปีแล้ว
ก็เน้นใช้สมุนไพรพื้นบ้านมาเป็นส่วนผสมในการยำนะครับ
เพื่อให้ลูกค้าได้กินแล้วมันดีต่อสุขภาพ
แล้วก็ผักที่เขานำมาใช้มันปลอดสารพิษ
แล้วก็มีส่วนผสมอื่นด้วยไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมู
หมูยอและไข่ไข่ไก่นี่แหละไข่ต้ม

ใช่แล้วครับเรียกได้ว่าจัดแน่นมาเต็มกล่องเลยนะ
ราคาที่เขาขายก็ไม่แพงนะครับ
ชุดละ สี่สิบห้า บาท แต่คุณเห็นกล่องแล้วคุณจะร้องโอ้โห เพราะมันแน่นจริงๆ
บาทเนี่ยเอออร่อยมากร้านนี้ลองไปทานกันดูนะครับอยู่ที่จังหวัดพยาว
ใครอยากไปลิ้มรองก็ร้านนี้เลยมียำแปดสมุนไพรนี่แหละ
ตามไปกันได้ที่ตลาดนัดถนนคนเดินและตลาดนัดในตัวเมืองจังหวัดพยาว
ขายในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่แหละ

ไปกันเลยศุกร์แล้ว ใช่แล้วครับ
เสาร์ก็ไปซื้อได้อาทิตย์ก็ไปได้โอ้ยสามวันเลยนะ
โอ้โหมีของกินเด็ดอร่อยให้กินนะในช่วงวันหยุดแบบนี้นะคะ
ใครมีเวลาก็อย่าลืมไปหาของกินอร่อยกันนะคะ